มาดูมาดูเรื่องราวดีกันต่อเนาะ

เป็นเรื่องราวของความอุกอาจ
บุกเดี่ยวเข้าไปในหอพักหญิง

บุกเข้าไปแบบนี้ร้อนถึงเจ้าหน้าที่ต้องไปจับถึงที่เลยครับ

ที่นี้นะครับที่หอพักหญิงชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดตาก

ก็คือสักบ่ายสองนี่แหละ

นำกำลังลงพื้นที่ปิดล้อมพื้นที่

เพราะว่าได้ข่าวว่าคนร้ายเนี่ยดุร้าย
มากไม่ยอมเจรจาไม่ยอมพูดคุย

แล้วก็ให้ข้อมูลบางส่วนเท่านั้น

เดี๋ยวไปลองฟังดูว่าเจ้าของหอพัก
เขาพูดคุยอะไรกับทางเจ้าหน้าที่ดูครับ
ตัวใหญ่ไหมป้า ประมาณเนี้ย ฮะ ฮะ โอ้โห ฮะ ฮะ นิ้วเนี่ย

มันใหญ่ มันใหญ่
เอาล่ะเจ้าหน้าที่ตัดสินใจ
เปิดประตูเพื่อที่จะเจรจาพูดคุยกับ

เอาล่ะแต่ก็ต้องค่อยบุกเข้าไป

เจ้าของหอบอกว่ามันใหญ่

ต้องค่อยเข้าไปเจรจาพูดคุยกับมัน
เจ้าหน้าที่เราก็ใหญ่พอตัวเหมือนกันนะฮะ

ตั้งท่าขึ้นเลยแล้วก็เตรียมที่จะเปิดประตูเข้าไป

แล้วก็เตรียมที่จะจับมัน

พยายามส่อง ทำไมต้อง นี่เสียงใครคะ?

เอาล่ะหาหากัน
เพราะว่ามันต้องซ่อนอยู่ตรงไหนสักที่นึงนั่นแหละ

อยู่ตรงไหนนี่ จิ้งจกเหรอ?

พอเจอแล้วก็เอาไม้เนี่ยล้วงมัน
เพื่อที่จะบีบให้คนร้ายนั้น

ออกมาเดี๋ยวดีออกมามาให้จับกันเลยดี

จะจับแล้วนะจับไม่ยอม

ได้แล้ว อ้าวยัง ไม่ไม่จับไม่จับ เออ

ดิ้นหนีสุดตัวมากเลย
หนีการจับกลุ่มของเจ้าพนักงานซะด้วย

เพราะว่าบางทีตุ๊กแก่คุณทำเป็นเล่นไป

จับปุ๊บยังอ้าปากค้างอยู่เลย
ไม่ไม่ให้จับไม่ผิด
จริงต้องเอากุญแจมือใส่แบบพาดหลังเลยนะ

แล้วก็พูดว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด
แต่ทุกคำพูดของคุณจะถูกนำไปใช้ในชั้นศาล
แล้วที่สำคัญคุณมีสิทธิ์ที่จะปรึกษาทนาย
ถ้าคุณไม่มีทนายผมจะหาให้
รัฐบาลจะหาทนายให้จะเอาทนายอะไรล่ะ
ทนายสิทธาก็ได้ทนายสงการไหม

แม่เจ้าของหอใจดีใจดี
เขา บอกว่าอยาก จะตบรางวัลให้กับเจ้าหน้าที่ ครับใครกินแล้วเนี่ย
แต่ว่าเป็นอะไรไปขอฟังชัดกันครับ
น่าจะเป็นเหล้าขาวนะเมื่อสักครู่
หอพักเนี่ยเขาก็อยากจะตบรางวัลให้ก็เลยถามคุณเจ้าหน้าที่ดูว่า
เอาไหมสักกรึ๊บนึงเอาขาว
คุณเจ้าที่มามามามาเดี๋ยวเมา
เดี๋ยวเมา ใช่ถ้าเมาเนี่ยจะจับตุ๊กแกไม่ได้

ครับก็มาให้ดูนะครับเป็นสีสัน
การจับตุ๊กแกบางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
คุณผู้ชมส่งมาเอ้ากู้ภัยก็กลัวตุ๊กแก
ก็ต้องกลัวเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใจได้สักอย่าง
กลัวอะไรมากันตั้งสี่ห้าคนแล้วตัวใหญ่ทั้งนั้น
ผู้ชายสามศอกเจอกับตุ๊กแก่ตัวหนึ่ง

ในหอพักหญิงคุณคิดดูแล้วกันว่าผู้หญิงเขาจะแตกตื่นขนาดไหน
เพราะฉะนั้นมันถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับที่จะต้องไป
จับให้ได้สุดท้ายจับได้สบายใจทั้ง เจ้าของใช่สบายใจ แล้ว
หอพักแล้วก็คนที่เขาเข้าพักอยู่ โอ้ยจะหายใจความผ่านพ้นไปแล้ว